มาดูเรื่องสะเทือนใจโดยเฉพาะทาสแมวกันหน่อยนะคะ เป็นเรื่องร้อนเป็นเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์นะคะอืม
กรณีที่ดีเจสาวคนหนึ่งเขาตระเวนพฤติกรรมของคือตระเวน
ไปขอรับแมวจรจัดมาเลี้ยง
ประหนึ่งว่าเป็นคนรักแมวใช่แล้วปรากฏว่าเคสล่าสุด
เจ้าของแมวคนเดิมเขาออกมาโพสต์บอกว่าแมวที่ดีเจสาวคนนี้เอาไปเลี้ยง
ปรากฏว่ามันตายแล้วตายแบบคือผิดธรรมชาตินะคะ
อันนี้ไม่ได้พูดเองนะสัตวแพทย์เขาไปพิสูจน์มาแล้ว
มันตายผิดธรรมชาติจริงโดนของแข็งกระแทก
แล้วสัตวแพทย์ยืนยันเลยนะคะว่าเคสนี้เนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุจากการถูกรถชนหรือ
กัดเจ้าแมวตัวนี้อย่างแน่นอนนะคะ คือตามรายงานข่าวบอกว่าดีเจสาวคนนี้เนี่ยคือฆ่าแมวแล้วถ่ายคลิป เอาคลิปเนี่ยไป
บิตคอยน์ถามว่าบิตคอยน์คืออะไรบิตคอยน์คือเหรียญสกุลหนึ่งในคริปโตเคอเรนซี
ตอนนี้คือมีมูลค่ามากถ้าเกิดว่าดูเป็นเงินไทย

โอ้โห น่าตกใจนะคุณผู้ชมที่มันเป็นประเด็นขึ้นมา
เนี่ยก็กรณีนี้เพราะว่าผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าอิสรพรสมุทรกิน

โพสต์รูปแจ้งเตือนในกลุ่มเพจ
กลุ่มหาบ้านน้องหมาแมว

และส่งมอบลูกแมวให้ดีเจสาวคนหนึ่ง

ก่อนที่ดีเจจะขอรับแมวไปเลี้ยงเนี่ย

ขอแมวตัวผู้สีขาวส้มหางยาว

เลือกแมวเพศผู้อายุประมาณ
สักหนึ่งถึงสองเดือนเอาไปมอบให้
กับดีเจสาวคนนี้แล้วก็มีการ
นัดหมายค่ะนัดรับแมวที่

ย่านสุขาพิบาลหนึ่งในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม

ถ้าเกิดรับแมวไปแล้วคนก่อน
คุณอิสรพรบอกว่าคนที่รับแมวไปเลี้ยง
เขามีการส่งรูปมาอัปเดต
ความคืบหน้าความเป็นอยู่ของแมวให้ฟังตลอด

จนคุณอิสรพรต้องโทรติดต่อไปเองนะ

ไม่เคยรับแมวไปเลี้ยงเอ้า

บอกว่าแมวแมวไปไหนแมวฉันไปไหน
สุดท้ายดีเจสาวคนนี้อ้างบอกว่า
นำลูกแมวไปให้คนอื่นแล้ว

ขนแมวเลี้ยงไม่ได้
ลูกแมวมีขนยาวไม่ใช่แมวไทย

คือเป็นแมวไทยค่ะเป็นแมวจร

วันที่สิบเจ็ดค่ะประมาณสองทุ่ม
ก่อนหน้านั้นก็ติดต่อมา

สามถึงสี่ชั่วโมง

ก็ขอรับอุปการะน้องที่เป็นตัวผู้

ถ้าหางไม่ยาวไม่เอาแล้วก็บอกอ๋อน้องหางยาวค่ะ

เหมือนตายมาแล้วประมาณวันหนึ่งแล้วก็ เอา ไหล่ข้างขวาเนี่ยมีรอยกรีดของของมีคม

ท้องน้องลงไปกล้ามเนื้อขาเนี่ย
เหมือนถูกของมีคม

หมดเลยเหลือแค่เหลือแค่ข้างบน
ในเฟซค่ะมีหัวอะไรอย่างเงี้ยหัวก็แบบเหมือนถูกทุบมันมันเละมันสภาพแม่งไม่น่าดูเลยอะ
อืมมันมาแบบเราดูว่าดูแล้วมันไม่น่าจะใช่หมากัด
ไม่น่าจะใช่รถชนอะคือมันเหมือนถูกล็อกออกไปทั้งตัวเลยอะ
ซึ่งถ้าหมามันกัดมันกระดูกมันคงแตกมันคงแหลกไปแล้วคงกินไปแล้วอะไรอย่างนี้
แต่นี่แบบไปเอามาได้แล้วสภาพตัวน้องแบบมอมแมมเหมือนแบบ
อยู่บนซากอยู่บนดินโคนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
ฟังแล้วน่ากลัวมากนะ ค่ะข้อมูลที่คุณอิสรพรให้เนี่ยก็สอดคล้อง
แล้วก็คือได้รับข้อมูลมาจากแพทย์หญิงพัฒนันสัจจารมนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบซากแมวที่เสียชีวิตในเบื้องต้นแล้วพิสูจน์เนี่ยนะคะ
ว่าเป็นการตายอย่างผิดธรรมชาติอย่างแน่นอนแมวถูกกระทำอย่างผิดธรรมชาติ
หลายต่อหลายแห่งค่ะเช่นอะไรบ้างเช่นมีรอยถูกกระแทกด้วยของแข็ง
อวัยวะภายในช่องท้องทั้งหัวใจทั้งปอดทั้งลำไส้
ถูกนำออกไปจากศพทั้งหมดนอกจากนี้ค่ะยังมีกล้ามเนื้อขาหลังคล้าย
กับว่าถูกของมีคมเลาะออกไปด้วยนะยืนยันว่าการตายของแมวตัวนี้ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการถูกรถชนไม่ใช่อุบัติเหตุหรือถูกสัตว์ใหญ่
ที่ใหญ่กว่ามากัดอย่างแน่นอนคือผู้ต้องสงสัยดีเจสาวคนนี้
เขากล่าวอ้างว่าคือไปเกิดอุบัติเหตุไง
แต่ว่าจากการพิสูจน์แล้วคือมันไม่ใช่ไงคะ
เป็นอย่างนี้ปุ๊บ ตำรวจค่ะลงพื้นที่ไปตรวจค้นบ้านพัก
ทวีวัฒนาแล้วก็คอนโดมิเนียมย่านวงเวียนใหญ่ของดีเจสาวคนนี้นะคะ
แต่ไม่พบหลักฐานหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมสัตว์
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้ต้องสงสัยรายนี้ยังเพียงเป็นผู้ต้องสงสัย
ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะ
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีหรือออกหมายจับ
เนื่องจากว่าอยู่ในขั้นตอนรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนกรณีที่กลุ่มคนรักแมวเชื่อว่าดีเจสาวคนนี้ทำร้ายแมว
ถ่ายคลิปเพื่อแลกกับเหรียญบิตคอยน์ในเว็บมืดนั้น
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็ยังสรุปไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอเรื่องของการรวบรวมหลักฐานก่อนนะคะ ค่ะ